อันนี้เริ่มต้นเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด

พร้อมพวกรวมสี่คน เข้าพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
ฝั่งตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรี
โดยได้เข้าไปตั้งแคมป์ที่จุดห้วยประชิ อยู่ระหว่างหน่วยที่คองกับหน่วยมหาราช
ซึ่งเป็นจุดที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก
ไม่อนุญาตให้ตั้งแคมป์เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้
นำโดยนายวิเชียรชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
ด้านตะวันตกได้เข้าจับกลุ่มนายเปรมชัยพร้อมพวก
แต่ต้องพังงะเมื่อพบกับซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
โดยเฉพาะซากเสือดำพร้อมด้วยเครื่องกระสุนและอาวุธจำนวนหนึ่ง
จึงส่งตัวไปดำเนินคดีที่สภ.ทองผาภูมิ

พร้อมขอความยุติธรรมกันอย่างแพร่หลาย

ที่มีการพ่นรูปเสือดำเชิงสัญลักษณ์
เพื่อแสดงออกอีกทางหนึ่งด้วย
ดูเหมือนจะทนกับแรงเสียดทานจากสังคมไม่ไหว

หอบสำนวนคดีเสือดำจำนวน แปดร้อยห้าสิบเจ็ด หน้า

ส่งอายการจังหวัดทองผาภูมิฟ้องใน เก้า ข้อหา
นี้อย่างรอบคอบโปร่งใสตรวจสอบได้เพื่อให้
นมั่นใจ และล่าสุดทนายของนายเปรมชัย
ได้พยายามต่อสู้คดีด้วยการพยายามนำสืบว่า
ขณะเจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มนายเปรมชัยไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
สำหรับเรื่องนี้นายทรงธรรมสุขสว่าง
ผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ให้ความเห็นว่าเป็นสิทธิที่ทนายฝั่งจำเลย
ใช้ในการต่อสู้ทางคดีแต่เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มไม่ได้หวั่นไหว
เพราะการต่อสู้คดีในชั้นศาลนั้นยึดตามพยานหลักฐาน
และข้อเท็จจริงที่ปรากฏและไม่สามารถบิดเบือนข้อเท็จจริงได้
คงต้องติดตามคดีนี้แบบยาวๆว่าผลความผิดในคดีนี้
จะหยุดที่ตรงไหน ส่วนภาคสังคมประชาชนทั่วไป
ได้แต่รวมพลังส่งใจพูดว่าเจ้าเสือดำต้องไม่ตายฟรี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน